คุณผู้ชมฮะเรามีข่าวระทึกเรียงคิวให้คุณผู้ชม

เหตุการณ์แรกเนี่ยนะคะอยู่บนตึกค่ะคุณ
บนตึกที่โรงพยาบาลที่สงขลาเลย
ดูหน่อยจังหวะที่เด็กขึ้นไปอยู่บนตึก
แล้วพยายามจะกระโดดตึกมันหวาดเสียวจริงค่ะ
โอ้เนี่ยยืนอยู่นี่คือมันหมินเหมมาก
ร่วงลงมาอยู่แล้วอะ แล้วหวาดเสียวมาก
ใช่เขาทำตัวเหมือนกับจะโยกตัวแล้วก็แบบจะให้ค่ะ
บางครั้งเหมือนเสียหลักแล้วนะฮะ
คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้คือคนที่เป็นญาติที่อยู่ตึกฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะ
เขาเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
ใช่ค่ะที่เหตุการณ์เนี่ยเกิดกับสารินนะคะ
แล้วเห็นไหมเมื่อกี้น้อง เฝือกอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วอยู่ตรงขอบแบบนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมลุ้นสรุปแล้วเนี่ยน้องจะโดดลงมาไหม
หรือจะมีคนไปช่วยทันไหมเอาดูคลิปนี้ค่ะ

อีกตึกหนึ่งเขาก็ลุ้นนะฮะลุ้นว่าจะตกไหมเพราะว่าหมินเมหรือ
เห็นพี่พยาบาลข้างไหมฮะเริ่มประชิดตัวแล้ว

และเนี่ยเขาเหมือนโวยวายไล่ไม่ให้เข้าใกล้นะครับ
แต่ท้ายที่สุดเขาก็กระโดดลงที่มันปลอดภัย

แล้วก็ตกลงไปตรงฝั่งที่มันปลอดภัยฝั่งในระเบียงเนี่ยนะฮะ
พยาบาลรีบจับตัวไว้เลยเพราะว่ากลัวไงเขาจะคิดสั้น
แล้วก็เนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไป
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะเขาก็คุยกับเราทางโทรศัพท์
บอกว่าเกิดขึ้นตอนบ่ายเมื่อวาน
ตัวของคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเฝ้าพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลแล้วได้

ตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่าทีวีเสียงดังหรือเปล่า
แต่พอดูไปปุ๊บอุ๊ยตึกตรงข้าม
น้องคนนี้เขาอยู่ตรงขอบระเบียงเหมือนจะกระโดด
ตึกมันสูงสักประมาณสี่ชั้นได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วนะ
เดี๋ยวไปฟังตอนที่ทีมข่าวของเราคุยกับคนถ่ายคลิปหน่อยค่ะ

ความทรมานมันอยู่ไปตลอด ความเสียใจมันอยู่ตลอดบางทีเราทำไม่คิดอะเราถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราจบ

ในมุมของคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็อยากจะเตือนน้องคนนี้

เขาก็ถามคนรู้จักแหละเขาก็บอกว่าเด็กคนนี้

แล้วก็ทะเลาะกับพ่อแต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร

ส่วนทางด้านของโรงพยาบาลไม่ได้เปิดเผยข้อมูลนะครับ

มันก็เป็นจัญญบันของทางแพทย์เหมือนกัน
ในการที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลของคนไข้นะครับ